กลับมาดูความเห็นของโพนโดรโทเววัชกฤษศรอีกช้านีเมื่อล่ะ
เมื่อวานนี้นะครับฝากรายการออนไลน์

ท่านมาพูดในรายการนี้นะครับ
พลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรนะครับ
บอกว่าเสียแป้งน่าจะหลุดออกจากวงล้อมตำรวจ
ตั้งแต่วันเกิดเหตุประทะแล้วแปลว่าอะไรดอม
หลุดวงล้อมคือไปแล้ว เออไปแล้ว ไปแล้ว
หายวับไปแล้ว เออเนี่ยครับแต่จะไปอยู่ตรงไหนยังไม่รู้
แม้ว่าจะยังอยู่ในป่าก็คงจะตามตัวลำบาก
เพราะเสียแป้งชำนาญพื้นที่และเป็นอดีตทหารพรานใช่ไหมนะ
แล้วก็ได้รับการฝึกมานะครับน่าจะรู้วิธีเอาตัวรอดในป่า
ได้มากกว่าคนทั่วไปนะครับท่านเชื่อว่าที่เสียแป้งหนีเนี่ย
หนีแล้วอาจจะยังไม่ออกไป ไม่ออกไปคือไม่ออกไปนอกประเทศ อืม

เพราะเสียแป้งแค้นฝังใจ

แค้นฝังใจไงที่เคยถูกหักหลังไง
ที่หนีไปแล้วถ้าอาจยังไม่ออกไปต่างประเทศเนี่ย
คือเดี๋ยวจะกลับมาแก้แค้นก่อน
กลับมาแก้แค้นแล้วก็จะมอบตัวนี่ถ้า

เสียแป้งหนีเข้าป่าเพราะมีจุดหมายอีกอย่าง
พวกนี้เขาเอาเงินไปฝังดิน
อืมอ่าท่านเรวัตบอกแบบนั้นนะเอาเงินไปฝังดิน
นะครับไม่มีทางหรอกคนอย่างเสียแป้งอยู่ดีเออ
ท่านก็พูดเรื่องนี้ขึ้นมานะคุณผู้ชมเคยมีข้อมูลยัง
คนอย่างเสียแป้งจะฝากเงิน๑๕๐ล้านบาท
ไว้กับพี่สาวที่ปปงยึดได้ที่จังหวัดสงขลา
โอ้นี่เขาพูดจำนวนเงินเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเคยเราเคยได้ยินไหม
เออร้อยห้าสิบล้าน โอ้โหเท่านั้นแหละเท่านั้นแหละ
มาเลยครับนางกรองทองทองด้วงพี่สาวของเสียแป้ง
มาตอบโต้เลย คุณพูดถึงใคร คุณเรวัตคุณพูดถึงใคร
พี่สาวคนไหนเพราะไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ฉันแน่
แล้วยืนยันว่าไม่มีเสียแป้งไม่มีพี่สาวคนไหนอยู่สงขา
ลองฟังเขาหน่อยฮะ
ทางเสียแป้งเนี่ยเอาเงินร้อยห้าสิบล้านเนี่ย
ฝากให้กับพี่สาวฝั่งดิน ครับ ไม่มี ไม่รู้พี่สาวไหน
แต่พี่สาวที่ไม่มี ไม่รู้ไม่รู้จัก พี่สาวที่สงขลามีไหม
ไม่มีแต่ก็ไม่มี แต่แต่กับพี่อะมีไหม ไม่มี ยืนยัน ล้านเปอร์เซ็นต์ เออ ไม่มี ไม่มี ไม่มีล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่มี โอ้นี่ยืนยัน

ค่ะทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวก็ต้องดูนะ เพราะว่าเรื่องนี้เอาจริงๆคือเขาก็บอกว่าวันที่ แปด ที่มัน
กิดการปะทะ เออแล้วหลังจากนั้นน่ะยังไม่มีเจ้าหน้าที่มาไงคือวันที่แปด เก้า สิบ ครับ
รอยต่อสามวันมันจะเป็นช่องทางที่ทำให้เสียแป้งน่ะ